ดูเรื่องของผู้ประสงค์ร้ายกันบ้าง
เธอคนนี้ทำทีเป็นลูกค้ามาซื้อไอศครีมกับคุณป้าที่เขาเข็นขาอยู่ริมถนนนะ

แต่ว่าทำไมยังหลอกคุณป้าได้เนี่ยนะ
คือเหมือนกับว่าซื้อไอศครีมในราคาสองร้อยบาท

คุณป้าก็นับแบงค์ร้อยให้แปดร้อยบาท
ทันใดนั้นเธอก็หนีไปเลยค่ะ
ป้าบอกโอ้ไอติมก็ขายไม่ได้ต้องเสียแปดร้อยอีก
ก็เลยขึ้นโรงพักมาแจ้งความกับตำรวจ
คุณป้าสมบูรณ์แก่นเท้าอายุหกสิบเจ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
เดินเท้ามาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยอง
เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้าย
เพราะว่าป้าบอกหูเสียตังค์แปดร้อยบาท
ไอศครีมก็ขายไม่ได้ป้าเดือดร้อนนะ

ได้เข็นขายไอศครีมไปตามถนนเรื่อย
สองฝั่งทางซ้ายมือนี่ก็คือตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แล้วช่วงนึงนะคะก็มีผู้หญิงคนนึงค่ะ
คุณผู้ชมตามภาพในกล้องวงจรปิดนี่เลยนะคะ
เป็นผู้หญิงวัยกลางคนผมยาวสูงผอม
อายุสักประมาณสี่สิบห้าปี
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างสีแดงแซงยายขึ้นมา

ขอซื้อไอศครีมยี่สิบห้าแท่ง
บวกลบคูณหารแล้วก็เป็นเงินสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็พูดต่อไปว่าป้าป้าช่วยทอนเงินให้ก่อนได้ไหม

ป้าก็บอกว่าโอ๊ยมีแต่เหรียญกับแบงค์ย่อย

กำลังตั้งวงเล่นไพ่กันอยู่

เนี่ยกุศโลบายของเขาไง
ทีนี้ล่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนั้น
เขาก็ยังบอกกับคุณป้าอีกว่าเอาอย่างนี้ละกันป้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาไอศครีมแค่ยี่สิบ ยี่สิบแท่งก็พอ

เพราะว่าเดี๋ยวคุณป้าจะได้ทอนได้เลขถ้วน

ป้าก็ทอนถ้วนเลยแปดร้อยบาทก็พอ
คุณป้าก็เลยนับทั้งเหรียญทั้งแบงค์ย่อย

เพื่อที่จะให้ผู้หญิงคนนี้เขามาหยิบไป
สักพักนึงค่ะพอหญิงผู้ประสงค์ร้ายเนี่ย

ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างหลบหนีเลยค่ะ

แถมยังไม่จ่ายตังค์แบงค์พันธุ์ตามที่ตกลงเอาไว้ด้วย
จริงน่าจะเหมือนเป็นคนทำมาหากินเหมือนกัน

มาหลอกคุณป้าซึ่งก็ทำมาหากินเหมือนกันนะนะ
เดือดร้อนกันไปคุณป้าก็พยายามตะโกนเรียกนะคะ

พยายามเข็นรถเข็นตามแต่ก็ไม่ทัน
ฟังเสียงคุณป้าที่เดือดร้อนนี้หน่อยค่ะ

นับเหรียญก็ได้อะไรก็ได้ยายนับมาให้หนู
เขามาเอางี้อ่ายายเอาออกห้าแท่งเอาเหลือสองร้อย

ว่ายายก็เลยหาเอาเงินเหรียญจกเงินเหรียญ

นับให้เขาแล้วก็ใบยี่สิบบ้าง

พอ รับเงินวาง เสร็จเขาก็คั่วเงินไปเลย โอ้โหก็คว้าเงินไปเลย

ขี่หนีไปเลยครับ เขามาคนเดียวครับ มาคนเดียวค่ะ โอ้สงสารคุณยายเนอะ
ดูสิเข็นรถขายไอศครีมหลังขดหลังแข็งกว่าจะขายได้แต่ละแท่งนะ
ถูกค่ะต้องตากแดดตากฝนเท่าไหร่ต้องหาเงินมาใช้จ่าย
เสียค่าห้องเช่าเองต้องมาเสียค่าอาหารการกินเอง
เพราะว่าคุณป้าคุณยายคนนี้อยู่คนเดียวนะไม่มีครอบครัว

วันหนึ่งแกบอกได้สองสามร้อยบาทก็ถือว่าเยอะแล้วอะ
แต่คราวนี้ไม่ได้แถมยังเสียถึงแปดร้อยด้วย
ก็เลยขอความเห็นใจเอาเงินมาคืนหน่อยเถอะ
ส่วนทางคุณตำรวจนะคะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามริมถนนแล้วก็ร้านค้าเนี่ย

ก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
ก็หวังว่าจะจับโจรจับคนร้ายได้มาลงโทษ

มาคืนคุณยายเลยนะฮะคุณผู้ชม